ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีน้องต่อหรือว่าเด็กชายต่อศักดิ์ที่หายตัวไปจากบ้านนะคะ
น้องอายุเพิ่งจะแปดเดือนเท่านั้นเองครับวันนี้วันที่สี่แล้วที่ออกตามหาน้องกันแล้วก็ยังตามตัวน้องไม่เจอ
จากคำให้การของพ่อและแม่ที่นอนอยู่ด้วยกันกับน้องตอนที่น้องหายตัวเนี่ยเขาบอกว่านอนหลับอยู่ลูกอยู่บนอกนี่แหละ
แล้วแม่ตื่นมาแบบสลึมสลือเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองมาอุ้มน้องไป
เข้าใจว่าเป็นญาติพอตื่นมาอีกทีน้องก็หายไปแล้วนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าน้องหายไปเนี่ย
เช้าห้ากุมภาพันธ์วันนี้สี่วันแล้วชุดสืบสวนสภ.บางหลวงตั้งข้อสงสัยไว้สาม
ประเด็นด้วยกันก็คือหนึ่งคนใกล้ชิดอุ้มตัวไป หรือสองฆาตกรรมแต่ การฆาตกรรมเนี่ย
ดูแล้วเป็นไปได้น้อยเพราะอะไรเมื่อกี้นี้เห็นตำรวจเอาโดรนบินขึ้นไหมคะ
คืออันนั้นเนี่ยเขาใช้โดรนจับค่าความร้อนในพื้นที่รอบบ้านและใกล้เคียงครับ
คือถ้ามันมีศพมีอะไรอย่างเงี้มันต้องเจอแต่อันนี้ก็ยังไม่เจอ
ใช้สุนัขดมกลิ่นก็ยังไม่เจอนะคะส่วนประเด็นสุดท้ายคือเรื่องการซื้อขายเด็ก
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยที่อยากให้คุณผู้ชมโฟกัสนะ
ในข่าววันนี้เนี่ยคือสามตัวละครคือนิ่มอืม
คือแม่ของน้องต่อครับกล้ากล้าคือแฟนเก่าของนิ่ม
และแจ้แจ้คือเพื่อนสนิทของพ่อนิ่ม
คือนิ่มกับกล้าเป็นแฟนเก่ากันอันนี้รู้

คือแจ้เนี่ยเข้าออกบ้านนิ่มได้บ่อยครั้ง
แล้วก็มีคนให้ข้อมูลมาว่าเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันกับนิ่มด้วย

ถามทั้งนิ่มถามทั้งฝั่งของกล้าถามทั้งพ่อของนิ่มแล้วก็ถามทั้งในแจ้ด้วย
นิ่มก่อนนะคะนิ่มยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้ขายลูกกิน
มั่นใจว่ามีคนอุ้มลูกไปแน่และเชื่อว่าลูกยังมีชีวิตอยู่

แม้กระทั่งประเด็นลุงแจ้นั่นเป็นเพื่อนสนิทพ่อเลยเข้าออกบ้านได้
เขาเป็นคนรู้จักพ่อของหนูเองค่ะ
ก็คือรู้จักกันตั้งแต่เล็กหนูน้อยค่ะ
ก็เหมือนว่าเขาก็เคยมาเล่นกับน้องเคยมาอุ้มน้องใช่ไหมคะ
ก็คือเอ็นดูน้องนั่นแหละค่ะแต่ว่า คือความคิดหนูเขาไม่น่าจะเอาไป

ใช่ค่ะก็คือรับไปส่งที่บ่อของพ่อค่ะ

ไม่ค่ะก็คือไปส่งบ่ออย่างเดียวค่ะ

เพราะว่าแม่สามีค่ะแม่ของพุทธบอกโกรธนิ่มมาก

ทำไมฮะ คือคือหลวงแหมเอาเอาคนนู้นมาสอบสวนเอาคนนี้มาสอบสวนดูข่าวมันหมั่นไส้อยากตบลูกกระพายด้วยบอกตรง อืมได้ได้พูดคุยกันบ้างไหมแม่หลังจากเป็นข่าวเนี่ยหลัง ไม่ค่อยได้คุยกันหรอกลูกกระพายไม่ค่อยได้คุยกันหรอก แล้วคุยกับลูกชายไหม

แม่พูดอย่างนี้ ฝั่งกล้าจะคุย
ตกลงยังไงพี่มันพี่สนิทกับบ้านเขาใช่ไหม
แล้วเรื่องที่บอกว่าพี่มีสัมพันธ์ชู้สาวอะไรเนี่ยจริงไหม
โอ้โหคำให้สัมภาษณ์ของคุณแจ้นี่เหมือนตบหน้าพ่อนิ่มเลยค่ะ

มันก็เคยมีก็ยอมรับอะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้คือเขามันพูดยากอะเขาก็
เขานั่นมาก็โอเคให้
ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับ

บอกว่าเอาไหมเอาไหมอะไรพวกนี้ประมาณนี้
ครั้งเดียวหรือสองครั้งนั่นคือเขามีอะไรกันคะ

เขาบอกเขายอมรับว่าเคยมีสัมพันธ์กับนิ่มจริง

คือบางคนบอกว่ามาเอาเด็กไปเพราะว่าเป็นลูกตัวเองหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม

อาจารย์เจจักรินนะคะเขาบอกว่า
อาจารย์เจนี่ตอนคดีคุณตังโมใช่ไหม

เขาบอกเขามั่นใจว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่
และการหายตัวครั้งนี้คนรู้จักของนิ่มก็คือแม่เด็กมีส่วนเกี่ยวข้อง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะตำรวจสพบังหลวงบอกว่า
ตอนนี้มีข้อมูลที่ชี้ชัดได้ว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่
ตำรวจจะเร่งคลี่คลายคดีนี้เพื่อคลายข้อสงสัยให้กับครอบครัวแล้วก็ประชาชนให้ได้ไวที่สุดนะคะ